เนี่ยท่าที่สแตมเนี่ยให้ให้ให้ให้หมดเลย
มาพิเศษ ใช่ เนี่ย

มันไม่เห็นวันที่เลย โอ้โห
แต่พอแต่พอจะตาย

ตายนะเนี่ย อย่า อย่า เก็บไว้ก่อน

ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปี ตอนนี้เรา
อายุ สามสิบหก ปี ยี่สิบสอง

รีเจนซี่สองปี โอ้โห
ซื้อให้เพราะว่าฉลองที่พ่อเลิกกับแม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ฉลองตอนนั้นยังไม่ได้เลิกแต่แต่ว่า

อยู่ โอ้โหนี่ครับลี
เจนซี่ยี่สิบสองปีที่แล้วครับ โอ้โหมันต้องมีพศ พศ มันอยู่ข้าง หลังแล้วแล้วแล้วพอซ่อพอ ซ่อของของมันที่มันผลิตน่ะ อีก

อืม อัญชีวาพิเศษ ได้

พ่อจะกินก่อนตายนะเนี่ย อย่า อย่า ถ้างั้นอย่า เก็บไว้ก่อนพ่อ

อืมนี่อันใช่ไหมพิเศษจ้ะเนี้ยแล้วเนี้ยมันมันไม่เห็นวันที่
แต่พอแต่พอจะตายพอจะกินก่อนหมดตายก็ได้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งกินเดี๋ยวตาย
อืม